ขอเป็นควันหลงวันแม่แบบจางแล้วกันนะคะ
เป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ละกัน
ต้องบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้รับอิสรภาพนะ
ดูเหมือนเส้นทางชีวิตของเขาต้องเรียกว่าแบบนี้
ฟ้าหลังฝนมักสดใสเสมอพี่แจ๊ค

ที่บอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพความรู้สึกนี้ไว้
ไอจีของตัวเองนะคะก็เป็นภาพในวันที่โกนหัวบวชเป็นนาคนั่นแหละ
มีคุณแม่สวมกอดแล้วก็บรรยายไว้ด้วยว่า
ไปเจ็ดเดือนเต็มแล้วได้ทำอะไรตั้งมากมาย
รวมถึงได้ทำให้ครอบครัวภูมิใจด้วยครับ
คุณผู้ชมคะจำได้ไหมว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
นะก็ทำสิ่งดีในชีวิตให้ของตัวเองนะได้มากทีเดียวค่ะ
ก็ถือว่าเป็นชีวิตใหม่เลยละกันนะพี่แจ๊คนะ
วันนี้เราได้รวบรวมนะคะมาบอกมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ก้าวแรกที่เจ้าตัวนั้นพ้นเขตเรือนจำออกมานะ
ก็มาเจอกับกองทัพสื่อมวลชนทุกสำนักย้ำว่าทุกสำนักค่ะ

ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากเลยในช่วงนั้น
ค่ะก็เลยเริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงอย่างรวดเร็ว
ด้วยการเดินสายออกรายการทอล์กโชว์ต่างๆมาบันเทิงไทยรัฐเราด้วยนะคะ

หลังจากนั้นค่ะเจ้าตัวก็เริ่มเปิดหูเปิดตาเข้าสู่โลกโซเชียล
หนุ่มแพทย์เปิดไอจีตอนนั้นฮอตมากเลยนะคะ
ยอดฟอลลอเวอร์ไม่กี่วันก็เป็นแสนแล้วเนาะพี่แจ๊คเนาะ

ไปไม่กี่เดือนค่ะแพทย์เนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาสู่เส้นทางการร้องเพลงอีกครั้ง

มีซิงเกิลแรกด้วยต้องคำสาปนะคะ

วิวทะลุหลักล้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งกระแสที่ปังของตัวแพทย์เองนะ
ยังทำให้ได้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยของสินค้าแบรนด์ดังค่ะ
แล้วก็ยังได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเรื่องการประชาสัมพันธ์ของกรมราชทัณฑ์อีกด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะเจ้าตัวค่ะยังได้มีส่วนช่วยคนไทย
ในการหยิบยื่นน้ำใจหลายรูปแบบด้วยนะคะ
เพื่อช่วยเหลือตอนนี้ก็โควิดสิบเก้านะพี่แจ๊คเนาะ
ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะทำหน้าที่ลูกผู้ชาย
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการบวช
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
การบวชครั้งนี้ของแพทย์นะได้บอกเล่าความภูมิใจไว้ว่า
เป็นความตั้งใจของตัวเองที่อยากทำเพื่อครอบครัวค่ะ
คุณพ่อคุณแม่รอคอยมาเป็นเวลานานมากเลย
ซึ่งหลังจากลาศิกขาแล้วนะคะ
เจ้าตัวได้เผยว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเอง
ที่ทำได้สำเร็จค่ะอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะกับการเขียนหนังสือค่ะ
ทย์เนี่ยคลอดหนังสือที่มีชื่อว่าไม่ใช่ที่ของเรา
เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวตลอดระยะเวลาค่ะ

ให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ
เรามีความรู้สึกของแพทย์มาให้ฟังกันด้วยค่ะ

ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เยี่ยมยอดนะครับ
สำหรับคนคนหนึ่งในระยะเวลาเพียงไม่นาน
ซึ่งพอเวลาผ่านไปแล้ว
เรื่องราวหรือว่างานต่างสำเร็จลงรู้ร่วงไปด้วยดี

ทั้งข้างในใจเราเองทั้งครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง
จริงแล้วเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่ออกมาแล้วนะครับ

ผมก็ต้องการที่จะให้โอกาสนี้เกิดประโยชน์นะครับ
ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม
เรียกว่าเป็นการตอบแทนโอกาสที่สังคมมอบให้
ที่เปิดโอกาสแล้วก็เข้าใจผมนะครับ

ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไม่สายนะคะ